แล้วก็มาถึงวินาทีที่จะตัดสินชะตาชีวิตของครอบครัวพี่ลำพึงจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่กับคำถามสี่ข้อนี้นะครับ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ถามความรู้สึกหน่อยครับตอนนี้รู้สึกยังไงกันบ้าง

ฮะลุ้นไหม

เอาละครับผมจะเลือกเฉลยเรื่องแรกจากเรื่องละครดังครับ
ชื่อใดต่อไปนี้ไม่ใช่พระธิดาของเท้าสามนในละครสังทองที่กำลังออกอากาศ

น้องเมย์เลือกตอบตัวเลือกที่สามปฐุมมาซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

พระพี่นางของนางรจนานะครับ

วิลาวัน พันธกา พนารัฐ ปัธมา พกากรอง ประคองยศ และรจนา
หนูทำได้ในข้อแรกนะครับ
ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

ถ้าข้อนี้ไม่ผิดหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็ลุ้นข้อต่อไปหนึ่งแสนบาท
ถ้าไม่ผิดอีกลุ้นได้อีกหนึ่งล้านบาท
โอ้โห

ฟุตบอลโลกปี สองพัน
ที่ผ่านมาจัดขึ้นที่ใด

น้องนัทเลือกตอบตัวเลือกที่สอง รัสเซีย

แล้วเราไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านนะครับ
ถูก

ที่ผ่านมาจัดขึ้นที่ประเทศรัสเซีย
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่รัสเซียได้เป็นเจ้าภาพ

ส่วนแชมป์โลกได้แก่ฝรั่งเศส

ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต
หนึ่งหมื่นบาท

จะได้เงินแสนและเงินล้านกลับบ้านหรือไม่
มาลุ้นกันต่อเอาใจช่วยกันนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง
วัดสะลงเรือครับ
หลวงพ่อใหญ่องค์ดำแห่งวัดสะลงเรือ

พี่ลำพึงเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร

จะได้เงินแสนหรือไม่ได้

ลง
ถูกนะถ้าถูกเราจะมีโอกาสไปลุ้นเงินล้านลุ้น ผิดนะครับ

หลวงพ่อใหญ่องค์ดำนะฮะแห่งวัดสะลงเรือ

พุทธอนันตภูมิสุขุตโตครับ

ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับประดิษฐานอยู่ในวิหารแก้ว
หน้าพระอุโบสถวัดสะลงเรือของเรา
พี่ลำพึงไม่เสียใจนะ

เหลืออีกข้อหนึ่งมาลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายจากเรื่อง

ภาพนี้คือปูชนิดใด

พี่เนยเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

หนึ่งแสนบาทจะได้หรือไม่อยู่กับเรื่องนี้ ลุ้น

ถูก
ผิดนะครับ
ปูที่ถูกต้องนั่นก็คือปูพระพี่นาง
ลักษณะมีสามสีคือสีแดงเลือดนกแดงส้มและสีขาว
เป็นปูน้ำจืดที่ค้นพบในประเทศไทยที่บริเวณฝั่งลำห้วยตำบลท่าฉลับ
อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ
และได้กราบทูลขอพระราชทาน
พระอนุญาตชื่อจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยานิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์

ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท
วันนี้ได้เงินทุนไม่ถึงล้าน แต่ได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาทพี่ลำพึงจะเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้ไปใช้ประโยชน์ส่วนไหนก่อนครับ
ไปซื้อข้าวซื้อข้าวก่อนเพราะตอนนี้ข้าวก็ไม่มีกิน
เอาไปซื้อข้าว แต่ที่เหลือก็ไว้ให้เด็ก ไปโรงเรียนมั่งกับข้าวมั่ง
แต่มันใช้หนี้คงใช้ไม่ได้เงินมันน้อย ครอบครัวนี้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ผมอยากฝากเอาไว้ให้ท่านลองพิจารณาดูเพราะว่าหนี้สินล้นพ้นตัวขนาดนี้
ถ้าเราไม่ช่วยครอบครัวของเขาคงลำบากแน่
และความลำบากนั้นตกมาอยู่กับเด็กเด็กแน่นอนถ้าบ้านหลังนี้ถูกยึดที่ดินไป
ถ้าลองคิดสภาพนะฮะว่าเขาจะกระเตงเด็กน้อยนี้ไปกินไปอยู่กันที่ไหน
ผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีเอาไว้
ถ้าเผื่อว่าใครที่พอมีกำลังทรัพย์หรือมีกำลังเมตตาให้กับครอบครัวนี้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีไว้ที่ด้านล่างนี้ ผมขออนุโมทนาบุญไว้ล่วงหน้า
สู้นะ จ้ะ พี่เนย ไม่ท้อเนอะ ครับ ครับ
หนูด้วยนะลูกเด็กช่วยเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่
คุณตาคุณยายนะลูกนะ ต้องเป็นกำลังใจแล้วต้องเป็นเด็กดีนะลูก
เราเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น
เราต้องสู้กันไปให้ได้ ขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาครับขอบพระคุณมากครับ
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ลำพึงกันนะครับ
จากการปลดหนี้คนละเล็กละน้อยครับคุณผู้ชมช่วยกัน
ผมว่าไม่เหนือบากฝ่าแรงของคนไทยและน้ำใจ แฟนของรายการเกมต่อชีวิตครับ
ฝากไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต

เงินหนึ่งหมื่นบาทวันนี้ มีคุณค่ากับชีวิตของครอบครัวผมมากเลยครับ
สามารถช่วยครอบครัวผมไปอีกได้อีกระยะหนึ่งครับ
และขอขอบคุณทางรายการเกมต่อชีวิตที่ให้โอกาสครอบครัวผม ได้มาออกรายการวันนี้ครับ